ไปติดตามข่าวนี้กันต่อดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มเอี๊ยงสิทธาค่ะ
หนุ่มหล่อของเราในวงการนี่แหละต้องบอกเลยว่า
เร็วนี้กำลังจะเตรียมตัวบวชแล้วนะคะคุณผู้ชม

ต้องบอกว่าเตรียมพร้อมจะเข้าศึกษาพระธรรมแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มเอี๊ยงสิทธาค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขาอัปเดตว่าจะเข้าพิธีอุปสมบทช่วงเดือนกันยายน
ก่อนจะเข้ารับใช้ชาติเดือนพฤศจิกายนค่ะ
เจ้าตัวจะบวชที่วัดใดวัดหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะครับ

แล้วก็จะย้ายไปต่อที่จังหวัดชนบุรี
รวมแล้วคาดว่าน่าจะศึกษาพระธรรมไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมเลย

แล้วก็เอี๊ยงแย้มว่าคุณแม่ปลื้มมากกับความคิดครั้งนี้ของเขาค่ะ

วันที่สิบแปดกันยายนที่จังหวัดอ่างทองนะครับ

เพื่อที่ให้ญาติแถวนั้นก็จะได้มาทำบุญกับผมนะครับ
แล้วก็จะย้ายไปจำวัดที่วัดป่าพวันที่ชนบุรีครับ
คงจะนานที่สุดจนเหลือสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาเข้ากรม
เพราะฉะนั้นก็น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนพฤศจิกายนครับ
มีครับมีครับตอนนี้คุณแม่ก็เอามาให้ให้ท่องบ้างแล้วครับ
ผมก็ก่อนนอนก็หยิบขึ้นมาดูหยิบขึ้นมาท่องบ้างอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าก็ยัง
คือก็ยังแอบแบบเครียดอยู่อะไรอย่างนี้ครับก็ค่อย

เรื่องเรื่องบวชเรื่องทหารเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องในใจที่อยากทำมานานแล้วนะครับ
แล้วก็ยังไม่มีจังหวะสักทีเพราะว่างานก็เข้ามาเรื่อยอะไรแบบนี้ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงดีที่เราจะได้ไปทำแล้วอะไรอย่างนี้
เคลียร์งานแล้วก็บวชดีมากเลยนะคะหนุ่มเอี๊ยงเป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่แล้วทำหน้าที่ชายไทยได้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะ